ให้สุดกับมูขั้นเทพ
ครับตอนนี้ก็อยู่กับมูขั้นเทพของเรา

เป็นผู้บริหารของสายการบินระดับสูงแต่ตอนนี้เกษียณแล้ว

ว่าตัวเองก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป
เราจะต้องเล่นเคยเล่นผีถ้วยแก้วของทุกคนอยู่แล้ว

หลังจากเล่นผีถ้วยแก้วปุ๊บเหมือนกับดวงเปิด
จริงๆเขาเหมือนเขาสื่อมาได้ก่อนนั้นตั้งแต่อายุสิบสามอาจารย์
คือตัวเขาเองเนี่ยนะฮะเหมือนกับเห็นดวงวิญญาณมานู่นนี่ตั้งแต่อายุสิบสาม

แต่ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันมันจะมาสอดคล้องกับสิ่งที่ผมก็เจอเหมือนกัน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอาจารย์จำได้ไหม
ผมเคยพามายูมาที่นี่ เมื่อครั้งก่อน จำได้
ถูกไหมฮะทีนี้อาจารย์ได้มีการพูดกับผมในเนี้ย
บอกว่าหนุ่มพามายูเนี่ย ไปฝากตัวเป็นลูกของพระซะนะ
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ดีกับมายูเขา

เสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นถัดมา
ผมเนี่ยก็อยู่ที่บ้านตอนสี่ทุ่ม

มันมีรถหวอวิ่งผ่านหน้าบ้านเลย
ครั้งแรก คันที่สอง

เขาเสียงอะไรป่ะป๊าผมก็บอกว่า
เสียงเสียงรถหวอลูกไม่มีอะไรหรอก

สักพักเขาก็เงยหน้าขึ้นไปมองบนขื่อ

คุณลุง คุณลุง
ผมก็ตกใจว่าลูกผมไม่เคยเรียกใครว่าลุง

บอกคุณลุงคุณลุงจะไปหาด็อกเตอร์

คือเด็กเนี่ยมันคงได้ยินเสียงรถหวอ

อุปมาอุปไมยว่าเป็นรถ

จากสะพานผมก็ไร้สาระแล้ว
ผมก็โอเคไปลูกผมก็ทำนู่นทำนี่ผมไปเสร็จปุ๊บ

ผมลงมาจากบ้านเสร็จแม่บ้านเดินมาบอกเลย

เมื่อคืนเสียงรถหวอวิ่งเสียงดังมากเลยนะคะ
บอกอืมทำไมอะพี่นุษย์

มีคุณลุงคนนึงถูกรถชนอยู่ที่สะพานนั่น

ผมแปลกใจไงสรุปคืออะไร
คือเห็นมาอยู่แล้วก็มองหน้าเขา

ก็ต้องถูกยกให้เป็น

ด้วยปรากฏการณ์แปลกอย่างนี้แหละ

การเห็นการรู้การสัมผัส

ผมจะถามว่าแล้วเขาจะไปเห็นลุงคนนั้นได้ยังไงในเมื่อนั่นมันอยู่ในบ้านผม
เขาอาจจะหนึ่งมีภาพที่เขาเห็นเลยทะลุปลุกโปร่งเลย
ว่าใครอะไรอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดหยก
หรือจะเกิดข้างหน้าอยู่ที่ว่าเขามีอะไรมาสัมผัสจิตในขณะนั้น
สัมผัสกระแสเขาในขณะนั้นแล้วเขาอยากพูดออกมา ถูกต้อง มันจะเป็นสปอตไลท์ที่สว่างในอีกโลกหนึ่งที่คนอื่นไม่เห็น คืออาจารย์บอกลักษณะเหมือนสปอตไลท์
ตัวมายูตัวของลูกกุ๊บกิ๊บเนี่ยพวกนี้เป็นมีพลังแต่ในวันหนึ่งถ้าตัวตนเอง โตขึ้นมา
แล้วไม่ตายไปซะก่อนแล้วบังเอิญไปทำอะไรที่ที่มันไม่บริสุทธิ์
หรือว่ามันมันมีการที่มีมณฑินทางโลกเข้ามาสัมผัสมาก
มันจะทำให้กระแสพวกนี้หายไป อืมแต่ถ้าเกิดในวัยเด็ก
แล้วเด็กพวกนี้ไม่ถูกฝากให้ในการปกครองหรือคุ้มครองของผู้มีบุญวาสนาบารมี
เขามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะถูกกระแสเหล่านั้นดึงไป
เช่นมายูมานี่มานี่สิลงน้ำมานี่ลงมาเลยมาเล่นด้วยกันแล้วก็จมหายไปเลย
คืออาจารย์เป็นคนบอกมาเองว่าเอาไปฝากพุทธรูปก็ได้ไปฝากพระเกจิก็ได้
ที่เคารพนับถือ ที่เคารพนับถือใช่ไหมฮะ วันนั้นจำได้ไหมเราไปที่วัดสุทัศน์กัน เออ
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่รู้อะไรดนจิตดนใจผมก็เลยไปบอกพระที่เป็นท่านที่แบบพาเราไปเดินดูนะฮะ
ก็เลยบอกว่าท่านครับท่านเจ้าอาวาสอยู่ไหมพอดีว่าผมอยากจะพามายูเนี่ยมากราบฝากตัวเป็นลูก
พอหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าโอเคท่านรับนัดแล้วเราก็ได้เจอกับทางหลวงพ่อเจ้าอาวาส
ใช่พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะมา
ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าให้เตรียมมาเนี่ยก็จะมีเป็นดอกไม้ธูปเทียนพานเทียนแพอะไรอย่างเงี้ย
ไปไหว้ไปกราบฝากตัวเป็นลูกนะฮะเสร็จตอนเช้าปุ๊บผมก็พามายูไป
ต่อจากวันนั้นเลยนะ พาไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านก็เตรียมรออยู่แล้วกำลังจะยกวางปั้งข้างหน้า อืม
ท่านก็ถามเลยว่าเกิดวันไหนเกิดเดือนอะไรอะไรเงี้ยเราก็บอกอ๋อเกิดเอ่อขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันลอย กระทง วันลอยกระทง
เป็นวันพระใหญ่นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บท่านก็ โยม เรารับไม่ได้แล้ว
ผมก็ทำไมถึงรับไม่ได้ครับท่านโยมต้องพาไปหาสังฆราช สงฆ์ราชแพร
เพราะอะไรอาจารย์ ต้องพาไปหาสังฆราชแพรไปกราบตัวเป็นลูกสังฆราชแพร
ผมก็เลยถามเพราะอะไรครับท่านผมไม่เข้าใจจริง เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรายัง
ท่านบอกแล้ว อาจารย์จะเล่าต่อตามตำนานของวัดสุทัศน์เนี่ย
เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชแพรติสเทโวมหาเทระเป็นสมเด็จพระราชาคณะถึงสามสมเด็จ
หมายถึงว่าท่านได้รับพระมหาศินาธิคุณโปรดเกล้าให้เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ นะสมเด็จพระสังฆราช
และอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าสมเด็จอะไรท่านได้รับสถาปนาถึงสามสมเด็จ
ถ้าผมจำไม่ผิดท่านน่าจะมีวันพระราชสมภพของท่านเนี่ยคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง

เหตุผลเพราะว่าท่านจะต้อง ประกอบพิธีเททองหล่อพระกิ่ง
ดังนั้นพอหนุ่มไปบอกว่า

ท่านตกใจเนี่ยเพราะท่านนึกถึงอาจารย์

ที่ต้องพาไปฝากที่ไปฝากกราบตัวเป็นลูกของ

เด็กคนนี้เกิดวันเดียวกับ

ได้เข้าไปผมก็เลยได้เข้าไปครั้งที่๒
ที่มีภาพของพระสุนทรีวานี ใช่แล้วท่านก็เลยพาไปแล้วก็ให้มายูเนี่ยเอา ทูบเทียนแพรเนี่ยนะครับแล้วก็ดอกไม้
มันจะมีรูปของสมเด็จพระสังฆราชแพรและมีโกรธบรรจุอัฐิ
ไปกราบตรงนั้นเลยไปกราบแล้วท่านก็ให้เอาดอกไม้เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยไปวางที่โกรธ
ของพระอาทิตย์ของ สมเด็จพระสังฆราชแพร
ก็ให้ขอว่าต้องพูดอะไรบ้างท่านก็บอกให้พูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็ขอให้ได้มีการดุด่าได้นะดุว่าได้นะอะไรอย่างนี้
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเด็กจะไม่สบายท่านก็บอกมาอย่างนี้
ก็ทำตามทุกอย่างที่ท่านบอก
ผมแปลกใจมากก็เลยแบบก็เลยพยายามจะจะถามอาจารย์
นี่เป็นมงคล มงคลสุดเลย
เรื่องราวของการที่มีจิตไปสัมพันธ์หรือเห็นดวงวิญญาณเนี่ย

มันมีจริงบางเรื่องนะเป็นเรื่องที่เห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหนุ่ม
ต่อไปหนุ่มจะเจอความแปลกของมายูอีกเยอะเช่น
ป๊าป๊า มีคนมาหามีคนมาหา
เขาเอากล่องกระดาษมาให้อะไรอะไม่เห็นมีนี่
เวลาผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก็จะมีคนใส่เสื้อผ้าตามที่มายูนบอก
เขาจะเป็นคนที่มีสิ่งที่เห็น แล้วเห็นแบบเห็นทั้งเห็นโดยตาเนื้อ
ทั้งเห็นอนาคตและทั้งฝันเห็นและอยู่เขาจะเหมือนคนเพอร์เจอร์ในบ้าน
เพราะอาจารย์เคยถูกเป็นเพอร์เจอร์เพอร์เจอร์ทิ้งไม่ใช่
สิ่งต่างที่พูดเดี๋ยวมันเกิดขึ้นหมดทุกอย่าง
อย่างนี้คนที่เกิดสิบห้าค่ำเดือนสิบสองแล้วก็วันพระใหญ่
คนพวกนี้ตามดวงชะตาราศีเขาจะแตกต่างจากคนที่เกิดทั่วไปยังไงฮะ
คือในอดีตเนี่ย มันมีการโทรศัพท์ไหมในสมัยพุทธกาล ไม่มี ไม่มี
เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธองค์จะทรงนัดหมายกับสงสาวก
ให้มาชุมนุมพร้อมเจอกันประกอบในการปฏิบัติศาสนธรรมร่วมกัน
จึงกำหนดเมื่อหมายว่าพระจันทร์เต็มดวงดังนั้นจึงเป็นวันประกอบพิธี
เป็นมงคลทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะกิจในสงฆ์ดังนั้นในวันต่างเหล่านี้
จึงมักจะเป็นวันที่ทั้งดีสุดและร้ายสุด คือโลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกบาดาล
โลกนรกเปิดถึงกันหมด อ้าวในคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วง อ๋อวันนี้เหรอ
ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำองค์อมรินทราธิราชจะเสด็จลงมาโลกมนุษย์
เพื่อมาจานจาลึกว่าผู้ใดประกอบกรรมอันเป็นกุศลเป็นมงคลจาลึกบนแผ่นทอง
ไปประกาศให้เทวดานุโมทนาในสวรรค์ชั้นดาวดึงมันอยู่ในใจภูมิพระร่วงเลย
ดังนั้นคือจึงให้ประกอบกรรมดีถ้าวันนั้นทำไม่ดีวันนั้นเขาห้ามเสพเมถุน
เพราะอะไรเกิดลูกคลอดมาเกิดวันนั้นเกิดมาเกิดเกิดอุบัติไม่ใช่คลอดนะ
อุบัติลูกในวันนั้นมันอาจจะมีวิญญาณชั่วเข้ามาสถิต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดี นี่ไง

ถ้าเกิดคนที่เกิดในวันนั้นโดยนัยยะว่าถ้าพ่อแม่บีดามันดาของผู้ที่เกิดเป็นผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศล
ดวงจิตอันเป็นมงคลมาเกิดก็จะเป็นเด็กที่มักจะเป็นผู้ฝ่ายรู้ฝ่ายศีลฝ่ายทาน
แต่มันก็มีสิทธิ์ร้ายสุดได้เหมือนกัน

ดวงมหาโจรทั้งหลายมหาโจรห้าร้อยศพมหาโจรใหญ่ก็เกิดขึ้นสิบห้าค่ำ

จริงดีสุดกับร้ายสุดอยู่ด้วยกัน
ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ยึดโยงวันขึ้นสิบห้าค่ำเป็นวันประกอบการบุญการกุศล
ให้เป็นมงคลแก่ตัวเองนั่นน่ะคือสุดยอดคือมีงี้นะ มันจะมีวันจันดับคือวันแรมหนึ่งค่ำกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยคือวันจันเพ็ญ อื
มันจะตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นทุกวันแรมหนึ่งค่ำหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยหากใครผู้ใดรู้เคล็ดนี้ว่าวันนั้นคือวันเปลี่ยนชีวิต
คือหมายถึงว่าวันนั้นทั้งวันให้ทำพิมพ์เขียวหมายถึงจากนี้เป็นต้นไปนะพิมพ์เขียวก็คือรูปแบบว่าวันนี้ทั้งวันท่านจะไม่ทะเลาะกับใคร
วันนี้ทั้งวันฉันจะไม่ให้ใครมาทวงหนี้วันนี้ทั้งวันฉันจะไม่ติดต่อสื่อสารหรือมีเรื่องกับใคร จะไปห้ามใคร

ยูก็จะเออแล้วนี่หลักธรรมของท่านนะมันจะเด็กคนนี้ก็จะถูกกล่อมเกลาไปในทางที่ดี อ่า เข้าใจไหม ดังนั้นนี่ก็คือเป็นแนวทางจากชีวิตมาจากมายูเล่าเรื่องแล้วหนุ่มเรา อาจารย์บอกตรงนะอะ โอ เค ครับ
คือสมเด็จพระสังฆราชรูปหนึ่งคือสมเด็จพระราชแพรเกิดวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
แล้วลูกของของหนุ่มก็เกิดวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองแล้วก็มีเรื่องอัศจรรย์มากมาย
แล้วก็คงจะมีมาเล่าอีกต่อไป จริง อ่าโอเค
มูให้สุดกับมูขั้นเทพ